มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในวันนี้จะมาวิเคราะห์พูดคุยกัน
ในประเด็นที่ว่าอคศมีการเตรียมเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในการขอให้เผาทำลายมันสัมปะหลังรวมทั้งข้าวโพดจากโครงการแทรกแซงราคาของรัฐบาลชุดก่อน
ปริมาณเนี่ยประมาณกว่าสามแสนตันเพราะว่าเก็บไว้ก็ใช้การไม่ได้
รวมทั้งต้องเสียงบประมาณในการดูแลประมาณสิบเอ็ดล้านบาทต่อเดือนด้วย
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสุภาพเลยครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่คุณกอล์ฟหยิบมาโปรยเนี่ย อีก
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า ในกระบวนการที่ต้องการจะปฏิรูปการเมือง
ที่บ่นกันนักบ่นกันหนาว่า นโยบายประชานิยม มันนำมาสู่ความเสียหาย
แต่ว่าในกระบวนการนี้มีสักกี่คนครับที่คิดว่า
สิ่งที่จะนำไปสู่ความเสียหาย มันไม่ใช่แค่คนคิดนโยบายอย่างเดียว
แต่ฝ่ายปฏิบัติฝ่ายประจำ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสียหาย
เรื่องนโยบายรับซื้อหรือจำนำข้าวโพดเนี่ย
มีมาต่อเนื่องตั้งแต่สมัยนายกสมัคร
ต่อมาถึงนายกสมชาย แล้วต่อมาถึงนายกอภิษฎ
แล้วต่อเนื่องมาถึง นายกยิ่งลักษณ์ สามสี่ นายก
ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเหตุการณ์ผ่านไป
ก็มีข่าวที่ได้อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่
ท่านเห็นหัวหน้าข่าวหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
แล้วท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ข่าวที่ว่านี้สรุปได้ว่า
พลตำรวจตรีไกรบุญสวดทรง
นี่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการองค์การคลังสินค้านะ
ท่านบอกว่าในวันที่สามมิถุนาจะถึงเนี่ย
จะไปขอหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เพื่อขอความเห็นชอบ กับการดำเนินการมันเส้น
ในสต๊อกรัฐบาลรวม สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตัน
จากโครงการแทรกแซงมันสัมปะหลัง
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ลงมาจนถึงห้าห้า ห้าหกนี่แหละ
ที่ต้องเสนอ ก็เพื่อให้เผาทำลายทิ้ง
ถามว่าทำไมไม่เอาไปทำอย่างอื่น
ตอบว่ามันไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้แล้ว
เพราะมันเป็นผุ่นฝงเน่าเสีย

เอาไปเป็นอาหารสัตว์ก็ไม่ได้
แล้วที่จะเผาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายค่าเผาอีกเท่าไหร่
และถ้าไม่เผา ทิ้งไว้นานนานเนี่ย
จะต้องจ่ายค่าเช่าโกดังจัดเก็บเดือนละ สิบเอ็ด ล้านบาท
ท่านผู้ชม ลองคิดตามสิครับว่าทำไมมัน มันเป็นแบบนี้ล่ะครับ
นโยบายที่ต้องการจะดึงราคามันสำปะหลังราคาข้าวโพดให้แพงขึ้น
เขาก็ทำกันมาในฝ่ายการเมืองก็คือการเข้าไปแทรกแซงราคา รับจำนำอย่างที่ว่านี่แหละ
แล้วผลก็คือว่าคนที่โปรดปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลัง ก็ได้อานิสงส์
ราคาดีขึ้นจริงๆ แล้วเมื่อมาเข้าสู่กระบวนการมาจัดเก็บเพื่อจะรอขาย
ถ้าราคามันดีขึ้นก็เอาไปขายขาดทุนหน่อยไม่เป็นไร
แล้วทำไม ทำไมทั้ง สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าตันเนี่ย
จึงปล่อยให้เสียจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้ล่ะครับ
อันนี้จะโทษฝ่ายนโยบายฝ่ายการเมืองอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ฝ่ายประจำฝ่ายข้าราชการจะเป็นองค์การคลังสินค้าหรือเจ้าหน้าที่ประจำ
ที่คุณหน้าที่ดำเนินการไปฝากไปเก็บไว้เนี่ย
ทำไมคุณปล่อยให้มัน เสียหายจนกระทั่งเอาไปทำอะไรไม่ได้
ก่อนหน้านั้นทำไมไม่มาเสนอล่ะว่านี่มันจะเริ่มเสียแล้วนะครับ
ขายออกไปดีไหมครับ ราคาถูกหน่อยไม่เป็นไรยังได้เงินคืนมา
ขายไปทำอาหารสัตว์ส่งออกไปประเทศที่เขาต้องการไปทำอาหารสัตว์
ขายให้เป็นเงินเป็นทองเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะได้ราคาน้อยกว่าตอนที่ไปรับซื้อ
พูดง่ายว่าขายขาดทุน มันก็ดีกว่าไม่ใช่หรือครับ แล้วอยู่อยู่วันดีคืนดี
อ้าว ผู้อำนวยการประธานองค์การคลังสินค้าบอกว่า ถ้าไม่เร่งขาย
ต้องจ่ายค่าเช่าเดือนละสิบเอ็ดล้าน แล้วนี่เอาไปเผาเนี่ยยังต้องเสียค่าเผาอีก
คำถามก็คืออย่างที่ถามว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนมันจะเสียหาย เน่าเป็นผงทำอะไรไม่ได้
พวกท่านทำอะไรกันอยู่ครับ ทำไมท่านไม่เป็นตรวจเป็นระยะระยะว่า อ้าวขณะนี้
มันกำลังจะเสียหายอย่างนี้ ถ้าไม่ขายภายในเดือนนี้ปีนี้ มันจะเสียหายแบบนั้น
ถ้าขายจะได้ราคาเท่าไหร่ ถูกหน่อยก็ยังดีที่ได้เงินมา ทำเสนอมาให้ฝ่ายบริหารฝ่ายการเมือง
เขารับทราบเขาจะได้ตัดสินใจบอกถ้าอย่างนั้น ขายเลย ขาดทุนหน่อย ไม่เป็นไร
อย่างน้อยก็ถือว่าได้รับซื้อให้ชาวบ้านได้มีราคาที่แพงขึ้น ก็ถือว่าคุ้มแล้ว
แล้วทำไมไม่ทำกันอย่างนั้นล่ะครับ นี่ไงครับที่บอกว่า เวลาคิดเรื่องประชานิยมฝ่ายการเมืองโดนด่าทุกที
แล้วฝ่ายประจำ ฝ่ายที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องฝ่ายที่เก็บรักษา เออแล้วแล้วทำไมไม่โดนด้วยล่ะครับ
อันนี้ที่ยกมาให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า เวลาจะตำหนิฝ่ายการเมืองเขาที่เขาออกนโยบายประชานิยม
เพื่อให้คนได้ลืมตาอ้าปากได้เนี่ย เขาไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับ ฝ่ายประจำฝ่ายเจ้าหน้าที่นี่แหละ ต้องช่วยกันรับผิดชอบด้วย
มิฉะนั้นแล้วพอ เอ อาร์ ขึ้นมาก็อ้าวประชานิยม หวังแต่จะเอาคะแนนเสียง ไม่คำนึงถึงความเสียหายไม่คำนึงถึงเงินของรัฐ เขาคำนึงครับ
แต่ว่าเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ต่อเนื่องได้อันนี้ก็กี่รัฐบาลล่ะครับรัฐบาลนายกสมัครนายกสมชายนายกอภิสิทธิ์นายกยิ่งลักษณ์ และฝ่ายประจำที่คอยดูแลรักษาทำอะไรกันอยู่ครับ
เอาละเรื่องนี้ขีดเส้นใต้ไว้เท่านั้นล่ะ ว่าเรื่องแบบนี้อย่าโทษแต่ฝ่ายการเมือง
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ก็น่าจะถือเป็นเรื่องดีครับ หัวข่าวหนังสือพิมพ์ของไทยโพสต์ เดี๋ยวจะให้ดูบนจอ
ลุยสนามกอล์ฟหรู ริมทะเล ทศทหารตรวจเอกสารสิทธิ์ ในข่าวเขาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งพร้อมด้วย
รองผู้อำนวยการอกรมนภูเก็ต
พร้อมด้วยผู้อำนวยการโอ้ชื่อเยอะแยะครับ มีนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเยอะแยะเขาได้ร่วมกับทหารตำรวจ สองร้อยกว่านาย
เขาแบ่งออกเป็นแปดชุดเขาไปทำอะไรรู้ไหมครับ เขาไปตรวจไปยึดพื้นที่เป้าหมายตามแผนปฏิบัติการพลิกฟื้นผืนป่าชายเลนจังหวัดภูเก็ตครับ
ปรากฏว่าเขาบุกไปที่สนามกอล์ฟดังๆเยอะแยะครับ สนามกอล์ฟภูเก็ตฮีโร่ สนามกอล์ฟของมิชชั่นอะไรเนี่ย
หลายสนาม เอาเรื่องนี้มาให้ดูไม่ดูในรายละเอียด แต่กำลังจะบอกว่าการตรวจยึด บุกทวงคืนผืนป่าลักษณะอย่างนี้ เคยทำมาตั้งแต่คสช.เข้ามาใหม่ๆจำได้ไหมครับ
ไปยึดที่โน่นที่นี่ไปตรวจที่นั่นที่นี่เป็นข่าวทุกวันคำถามก็คือว่า
ก่อนหน้านี้ที่ไปยึดไปตรวจที่นั่นที่นี่เป็นข่าวคลึกโครมอยู่พักใหญ่ เรื่องไปถึงไหนครับ
ทำไมคอสชหรือรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่แถลงข่าวให้ชาวบ้านรู้ล่ะครับ ทำเป็นตารางให้เข้าใจง่ายๆเลยครับว่า

ไล่มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเลยห้าเจ็ด
อ้าวไปถึงที่นี่สนามกอล์ฟแห่งนี้
ขณะนี้กำลังขั้นตอนอยู่ในระหว่างการสอบสวน
เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนได้เชิญเจ้าของมาสอบสวนแล้ว
สองครั้งสามครั้งอ้าวพอมาถึงที่นั่น
ได้เข้าบุกยึดเมื่อวันที่เท่านั้น
และขณะนี้ได้ดำเนินการสอบสวนแล้ว
ส่งฟ้องศาลแล้วคดีกำลังอยู่ในในศาล
ทำออกมาให้เห็นอย่างนี้ได้ไหมครับ
คนจะได้รู้ว่าอ๋อ ที่ท่านคอสชเข้ามา
แล้วก็ตั้งรัฐบาล รัฐบาลไปบุกจับไปบุกยึดที่นั่นที่นี่
แต่ละแห่งไปถึงไหน อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน
อยู่ในขั้นตอนส่วนส่งฟ้องศาลแล้ว
อยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่ไปยึดไว้เฉยรอเอกสารอยู่ ทั้งหมดเนี่ย
ให้คนได้เห็นว่าที่ผ่านมาท่านไปทำอะไรกับเขายังไง
เขามาชี้แจงยังไงอันไหนที่จบเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว
ลายนี้มีเอกสารมาชี้แจงถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ
ยกเลิกจบ รายนี้เอาเอกสารมาให้ดูแล้ว
หลังจากตรวจสอบแล้วพบว่า ไม่มีปัญหา
อ้าวจบ จบ ค่าทิ้งค่าทิ้งแล้วที่เหลือที่กำลังมีปัญหา
หาเอกสารไม่ได้บุกลุกจริงท่านทำอะไรไปถึงไหน
แต่ละเรื่องแต่ละสนามกอล์ฟแต่ละหมู่บ้านจัดสรร แต่ละรีสอร์ท
ประชาชนอยากเห็นครับ ไม่ใช่วันดีคืนดีก็มีข่าวอีกแล้ว
ว่าไปจับที่โน่นที่นี่แล้วเรื่องเก่าล่ะครับ
เอามาให้ดูได้ไหมครับผมคิดว่าคนทั้งประเทศอยากเห็นครับ

ครับได้ฟังเรื่องของการเตรียมทำลายทั้งข้าวโพดทั้งมัน
เสียดายมากน่าจะใช้ประโยชน์ได้ก่อนที่มันจะเสียหายมากกว่านี้นะ
นั่นน่ะสิเอาไปขายเป็นอาหารอะไรอาหารสัตว์

ยุโรปเขารับซื้อแต่คงแบบไม่รู้ทำอะไรกันอยู่นะ
พอไปดูอีกทีนึงมันเป็นผุยเป็นผงหมดแล้ว
ทำอะไรไม่ได้หมดแล้ว

ต้องเผาทิ้งจ้างเขาเผาด้วย ครับ

ขอบคุณครับก็เป็นเรื่องที่ต้องมาแก้ไขกัน
แล้วก็ต้องช่วยกันวางแผนระยะต่อไป